ใช่ค่ะทีนี้ร้านรวงต่างเขาก็แตกตื่นค่ะ

ดังนั้นวันนี้ไปสำรวจตลาดกันจากรายงานนี้ค่ะ ครับ
โรตีขอบคุณสตูนที่ตลาดน้ำขวัญเรียม
ขึ้นป้ายประกาศหน้าร้านชัดเจนว่า
วัตถุดิบอย่างนมข้นหวานหรือเนยที่ใช้ทาโรตีปราศจากไขมันทาน
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค
หลังจากกระทรวงสาธารณสุขออกประกาศห้ามจำหน่ายอาหาร
ที่มีส่วนประกอบของไขมันทราน
แม้ว่าตัวของเจ้าของร้านเอง
จะไม่รู้จักไขมันทานเลยก็ตาม
มีลูกค้าค่ะประจำที่เลยทานเราของเราประจำ
มาถามว่าพี่เห็นเราใช้เนย

มันมีไขมันคามพี่ก็งงว่าคืออะไรไขมันคาม

ของเราไม่ใช่ไขมันขาว

เกี่ยวกับการใช้น้ำมันพืชหลายครั้ง
ในการทอดปลาท่องโกว่าเป็นสาเหตุสำคัญ

โดยเรียกร้องให้กระทรวงสาธารณสุข
มีเครื่องมือตรวจวัดค่าน้ำมัน

อาจจะมีในส่วนของเครื่องวัด
คุณภาพน้ำมันมาไว้ในตลาด
ซึ่งเป็นของส่วนกลางใช้ร่วมกัน

ในส่วนของน้ำมันของตัวเองได้อันนั้นก็ดี

เพราะว่าบางทีร้านอย่างเราก็จะไปซื้อเครื่องวัด
คุณภาพน้ำมันราคาแพงๆมาใช้ตัวเองมันก็คงไม่ไหว
ร้านเล็กเหล่านี้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
อยากให้ภาครัฐออกมาให้ความรู้เรื่องไขมันทรานอย่างละเอียด
ก่อนที่จะมีการประกาศใช้จริงเดือนมกราคมปีหน้า
เพราะยังมีพ่อค้าแม่ค้าอีกมากไม่รู้จักไขมันทราน
ส่วนผู้ผลิตรายใหญ่ไม่น่ากังวล
หลังจากหลายแบรนด์ออกมาประกาศสร้างความเชื่อมั่นผู้บริโภค
ไม่มีไขมันทานในสินค้าของตัวเอง
เนื่องจากหลายปีที่ผ่านมามีการปรับสูตรผลิตอย่างต่อเนื่อง
อย่างผู้ผลิตเบเกอรี่รายใหญ่แบรนด์นี้
ออกมาย้ำถึงการเลิกใช้ไขมันทรานเช่นเดียวกัน
นี่นะคะก็คือเราเตรียมตัวมานานแล้ว

เพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศเนี่ยเราแทบเราไม่ต้องปรับตัวเลยนะครับ
เพราะว่าวัตถุดิบของเราเนี่ย ผ่านหมด คอมพลายหมดนะครับ
อันนี้เราได้รับการยืนยันจากซัพพลายเออร์ของวัตถุดิบของเราทั้งหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผลกระทบเราเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
เพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลย
หากมีการปรับสูตรยกเลิกการใช้ไขมันทรานจะทำให้มีต้นทุนเพิ่มขึ้นราวร้อยละห้า
แต่สิ่งที่จะกระทบมากกว่านั้นคือเรื่องของรสชาติ ความหอมหวานที่เปลี่ยนไป
ดังนั้นผู้ประกอบการจะต้องพยายามหาวัตถุดิบ
ที่ทำให้รสชาติหรือกลิ่นใกล้เคียงกับของเดิม
รวมทั้งบริหารต้นทุนที่สูงขึ้นไม่ให้กระทบราคาขาย
เพื่อรักษาฐานลูกค้าเอาไว้ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน